ยอดผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตของวันนี้เนี่ย
มียอดผู้ติดเชื้อวันนี้ สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ราย
ถ้ารวมผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยนะคะขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชม
ตั้งแต่การระบาดครั้งแรกเลย แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
อันนี้คือผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเรานะฮะตั้งแต่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของผู้ป่วยสะสมในระลอกเดือนเมษายน
ถึงเดือนพฤษภาคมนี้เดือนกว่านะครับมีผู้ป่วยสะสม ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด รายนะครับ
ส่วนรักษาหายแล้วก็ต้องรายงานกันนะ
ใช่ค่ะรักษาหายแล้วเนี่ยนะคะสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดราย
รวมรักษาหายสะสมเนี่ย สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม รายนะคะ

สิบเก้าศพอยู่นะคะ สิบเก้า รายสะสมอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสอง รายนะครับส่วนเรื่องของ วัคซีน
วัคซีนในบ้านเรานะครับจะเข้ามาล็อตใหญ่ที่เราจะรอกัน
ก็คือล็อตของเดือนมิถุนายนจนถึงปลายปี
แล้วก็การตั้งเป้าของนายยกรัฐมนตรีที่จะให้ฉีดวัคซีนให้กับคนไทย
ภายในสิ้นปีนี้ให้ได้๑๐๐ล้านโดส
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีตั้งเป้าเพิ่มสูงขึ้น
ว่าอาจจะเป็นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดส หรือ สองร้อย ล้านโดส
ถ้าวัคซีนมันเข้ามาดังนั้นก็ต้องเร่งเจรจา
ในการสั่งซื้อวัคซีนให้เข้ามาด้วยนะครับ
ทีนี้ครับก่อนจะพูดถึงแนวทางที่นายยกรัฐมนตรีเพิ่มเติมให้สามแนวทาง
ผมดูข่าวเมื่อวานก่อนที่คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ได้มีการเจรจากับผู้จัดการบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทย
เพื่อจัดหาวัคซีนไฟเซอร์มาฉีดให้กับคนไทย
ได้ข้อสรุปออกมาเบื้องต้นดังนี้นะครับ
บอกว่าทางไฟเซอร์นั้นจะจัดส่งวัคซีนมาถึงประเทศไทย
ไตรมาสที่สามจำนวน สิบถึงยี่สิบ ล้านโดส
ซึ่งไฟเซอร์ก็เร่งยื่นเอกสารจดทะเบียนกับสำนักงาน
คณะกรรมการอาหารและยาและยาหรือว่าออยให้เร็วที่สุดนะครับ
โดยนายอนุทินบอกว่ากรอบการจัดส่ง
จะเป็นต้นเดือนกรกฎาคมเลยหรือไม่นั้นนะฮะ
ในการเจรจาและทำสัญญากับบริษัทเอกชน
คือไม่มีบริษัทไหนระบุวันเดือนในการส่งมอบที่ชัดเจน
เพราะวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นที่ต้องการของหลายประเทศ

เจรจาราบรื่นกว่าครั้งก่อน
มีการปรับลดเงื่อนไขและปรับเปลี่ยนเวลาส่งมอบวัคซีน
แล้วก็จะมีการสำรองการผลิตหากไทยต้องการเพิ่มขึ้นนะครับ
ส่วนเรื่องของราคามีการพูดคุยตกลงกัน
ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วคุณอนุทินบอกแบบนี้นะครับ
เพราะรัฐบาลได้เตรียมงบประมาณเอาไว้แล้ว
แล้วก็พูดถึงข้อดีของวัคซีนไฟเซอร์
ก็คือสามารถฉีดให้เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป
คือถ้ามันเข้ามาไม่มากนัก
ประเทศไทยเล็งไว้แบบนี้ว่าไฟเซอร์อาจจะถูกฉีด
ให้กับคนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีก่อนใช่ไหมครับ
ดังนั้นถ้าไฟเซอร์มาน้อยนะฮะก็ต้องเอามาฉีดให้กลุ่มตรงนี้ก่อน
แต่ถ้ามาเยอะเนี่ยก็อาจจะต้องมีการจัดสรรบริหารจัดการนะครับ
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ
วันนี้ไฟเซอร์บอกว่าเขาได้ยืนยัน
ลายการผลิตสายการผลิตสำหรับประเทศไทย

ในช่วง สิบถึงยี่สิบ ล้านโดสขึ้นอยู่กับ
กรมควบคุมโรคและสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
จะเสนอเข้าไปว่าจริงแล้วเราต้องการเท่าไหร่กันแน่
ซึ่งเรายังมีเวลาอีกประมาณ สองสาม สัปดาห์

มาเอาตัวเลขสุดท้ายมา ทำการสั่งซื้อครับ
จริงแล้วแผนของประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคุณช่วงกุมภามีนาเมษาเนี่ย
แล้วก็ในส่วนของเดือนพฤษภาคมเดือนนี้นะครับ

ส่วนแผนของประเทศไทยในเดือนมิถุนายนนะครับ
และอย่างที่บอกว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ย
ก็จะเจรจากับบริษัทอื่นยี่ห้ออื่นด้วย
ไม่ใช่ว่าเรามีแค่สามอันเท่านั้นนะ
แล้วก็อาจจะมาในไตรมาสที่สามไตรมาสที่สี่ของประเทศไทยนั้น
คือจะมีอีกหลายยี่ห้อก็เริ่มทยอยกันมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน

เป้าในการฉีดของนายยกรัฐมนตรี
ที่บอกว่าให้ร้อยล้านโดสให้ภายในสิ้นปีนี้
มันก็จะมาเหมือนกระจุกอยู่ภายในไตรมาสสามไตรมาสสี่นี่แหละนะครับ

ในส่วนของข้อดีนะครับว่าจริงแล้ว
สามารถฉีดให้กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปได้ทั้งสิ้น
คือเขาบอกว่าให้ฉีดถึงอายุ

เพราะว่าการประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อล่าสุด
ให้กับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปด้วย
เพราะได้มีการตรวจสอบกับบริษัทผู้ผลิต
แล้วก็มีการศึกษาจนมั่นใจนะครับว่าสามารถฉีดได้
จากก่อนหน้านี้อย่างที่คุณอริยาอธิบายไป
เฉพาะคนที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีลงมา
ปรับแล้วนะฮะดูอย่างหน้าจอที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็น
แล้วก็อนุโลมยกเว้นค่าปรับลดค่าปรับตามความเหมาะสม
ให้คนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกนอกบ้าน
อันนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อ
เขาก็พิจารณาแล้วก็มีมติในสองเรื่องนี้
ใช่ค่ะก็คือไม่อยากให้เป็นภาระกับประชาชนนั่นแหละ
ครับด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยผลการประชุมของคณะทำงานพิจารณาจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า
ว่าสถานพยาบาลเอกชนสามารถคัดเลือกวัคซีนทางเลือก
ที่มีคุณสมบัติหรือยี่ห้อแตกต่างจากวัคซีนที่ภาครัฐนำเข้ามา
เพื่อให้เป็นวัคซีนทางเลือกจริงได้
แล้วก็ไม่ซ้ำซ้อนกับภาครัฐนะครับ
โดยต้องจัดส่งให้ทันภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้
แล้วก็ในการควบคุมราคาการฉีดวัคซีนที่เหมาะสม

ให้องค์การเพศรัชกรรมนะครับประสานบริษัทผู้ผลิต

ในการที่จะต้องรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น

ส่วนสถานพยาบาลเอกชนที่นำเข้า
จะต้องรับผิดชอบส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ

นายกรัฐมนตรีนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องของแนวทาง

ผมตัดสินใจเดินหน้าสามแนวทาง
แนวทางแรกนั้นนะครับก็คือเพิ่มวัคซีนให้มากขึ้น

ก็คือ๑๐๐ล้านโดส
เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดส

ที่อาจจะต้องมีการฉีดเข็มที่สามหรือไม่
ประสิทธิภาพของวัคซีนที่ฉีดในเข็มที่๑
เข็มที่สองมันจะอยู่นานแค่ไหนก็ต้องพิจารณาตรงนี้ด้วย
ดังนั้นจัดหาเพิ่มไว้ก่อน
เพื่อให้เพียงพอกับคนไทยดีกว่า
จากร้อยล้านโดสจะกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดส
มากกว่านั้นอย่างน้อยก็มีสำรองเอาไว้ก่อน
ใช่นี่คือเป้าหมายของนายยกรัฐมนตรี
ดังนั้นก็มันเกี่ยวพันกับเรื่องที่สองแนวทางที่สอง

ในการเจรจาเพื่อจัดซื้อวัคซีนเข้าประเทศไทยให้มากขึ้น

เราเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนเจ็ดรายแล้วนะ

กำลังจะเจรจาต่อรวมถึงวัคซีนใหม่จากผู้ผลิตลายใหม่
เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกก็กำลังหาซื้อวัคซีนให้กับประเทศตัวเอง
ดังนั้นนายกบอกว่าเราจะต้องหาทางทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม
และแนวทางที่สามที่ผมตัดสินใจนะฮะเป็นเรื่องสุดท้ายเนี่ย
คือการปรับแนวทางการฉีดโดยต้องเร่งเครื่องคุณ
สปีดเร่งเครื่องในการฉีดวัคซีนเข็มแรก

เข็มแรกจะฉีดให้กับประชาชนให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่
แต่สิ่งสำคัญตรงนี้ก็คือเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
ในส่วนของเชื่อมั่นไหมว่าฉีดวัคซีนแล้วจะปลอดภัย
หลายคนก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียง
แต่ว่าหลายคนก็ตัดสินใจใหม่หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลจากคุณหมอหลายท่าน
บอกว่าฉีดไว้ก่อนก็ยังดีกว่าเป็นการป้องกันเอาไว้
นายกบอกว่าภายในปลายเดือนกันยายนอย่างน้อย
อยากให้ประชากรครึ่งประเทศได้รับวัคซีนเข็มแรก
อยู่ที่คุณแล้วนะฮะคุณผู้ชมประชาชนทุกท่าน
เพราะว่าตอนนี้ยอดในการไปลงทะเบียนในไลน์แล้วก็แอปหมอพร้อม

กลุ่มผู้ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรค
และกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไป

แล้วก็ที่อสมเขาลงพื้นที่ชุมชนพื้นที่หมู่บ้าน

ไปในตำบลต่างอำเภอต่าง